คุณผู้ชมไปที่โคราชค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายบุกเข้าไปในบ้านกลางวันแสกแล้วก็ไปก่อเหตุลักษัพ
และที่สำคัญคือผู้ชายคนนี้ก่อเหตุลักษัพมาแล้ว
หลายรายมากนะคะมีผู้เสียหายยี่สิบกว่าราย
มูลค่าความเสียหายห้าแสนกว่าบาท
แล้วประเด็นคือขโมยทุกอย่างแม้กระทั่งชุดชั้นใน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูข่าวนี้ไปด้วยกันเพราะว่าตอนที่จับตัวคนร้ายได้เนี่ยนะ
นอนอยู่บนกองชุดชั้นในที่ขโมยไปค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เขาก็ไปแจ้งความกันเอาไว้บ้างแล้วนะคะ
ตำรวจสพเสริงสางก็เลยแกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิด
จนสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
นายวิรัติชิดพันธ์อายุยี่สิบห้าปี

ก็มีของกลางเป็นพระเครื่องเงินเหรียญไขควง
แล้วดูผู้เสียหายเนี่ยฮะมาชี้ตัวเนี่ยยืนกันเต็มเลย

คือทีมข่าวก็ไปถามคุณครูโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา
ถูกงัดบ้านเสียหายไปเก้าหลัง
นายวิรัติก่อเหตุขโมยพระเครื่องเลี่ยมทองโน้ตบุ๊ก
ตามบ้านพักครูไม่เว้นแม้แต่ชุดชั้นใน
แล้วก็เอาอะไหล่รถเกี่ยวล้อตีนตะขาบ
เหล็กของชาวบ้านคือขโมยทุกอย่าง
มูลค่าความเสียหายเป็นห้าแสนบาทได้อะค่ะ

โตชิบ้านะครับ แล้วก็มี
เหรียญเหรียญ
เก่าแล้วก็เหรียญพระเก่า
รถเกี่ยวมีโรลเลอร์
ล้อนาน นานแกก็ลืม
มีหลายคน เรามีรายการอื่นอีกไหมครับ อันไหนดีๆ อันไหนดีๆก็ให้น้อง รายการอื่น น่าจะไม่มีอะมีเศษเหล็ก
เหล็กที่ไม่ใช้แล้วใส่กระสอบไป บอกว่าลักทรัพย์เอาเงินมาซื้อยา
บ้าไปเสพแล้วก็ไปผ่อนรถติดค่าผ่อนรถ
อยู่สองงวดอืมส่วนรายนี้ที่บอกให้รอ
ดูค่ะว่าตอนไปจับได้อยู่บนกองชุดชั้นใน ที่ ครับ
สุราธานีค่ะกล้องวงจรปิดหน้า
บ้านจับภาพผู้ชายเดินถือปืนมาจากหลังบ้าน
ไปหยิบชุดชั้นในที่ตากอยู่ที่ราวตากผ้า
แล้วเดี๋ยวก็จะหายไปจากมุมกล้อง
คือเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ
ผู้เสียหายก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สพท่าชนะ

นายฤทธิเดชพรมแก้วหรือในพลอยอายุยี่สิบแปดไปจับที่บ้านพักในอำเภอท่าชนะ นอนหลับอยู่บนกอง
ตำรวจบอกกองชุดชั้นในแบบเยอะมากแล้วนอนอย่างมีความสุขชุดชั้นในผู้หญิงเนี่ยนะคะ
เสื้อชั้นในเนี่ยแปดสิบสามตัว
กางเกงในยี่สิบแปดตัว มีความสุข
ร่วมกับยาเสพติดด้วยยาเสพติดอีกร้อยเจ็ดสิบหกเมตร
นั่นไงมีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกด้วยค่ะ
สารภาพว่าขโมยชุดชั้นในจริงเคยมีคดีค้ายาเสพติดมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
จับในพลอยพร้อมของกลางไปสอบปากคำต่อสพท่าชนะ
อ้างว่าชอบขโมยชุดชั้นใน ชอบมากชอบเอามานอนดม
ทุกครั้งที่เจอจะต้องหยิบ โอ้ มีความสุขมากกับการนอนดมชุดชั้นใน
แล้วก่อเหตุมาหลายครั้งมาก

คุณจะมีความสุขแบบนี้ไม่ได้นะคะมันเป็นความผิดนะคะ

ตายแล้ว นี่ค่ะ

ไม่งั้นวันหน้าก่อเหตุที่มันอุกอาจกว่านี้จะยุ่งนะฮะ ใช่